ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ต้องบอกว่าอุ๊ยตายแล้ว
มีช็อตหวานมาให้ได้ตื่นเต้นซะแล้ว
คือคู่นี้เนี่ยเขาเป็นอดีตคนรักเก่าของกันและกัน
หนุ่มป้องนวัดกับสาวแก้วจริญญา
ค่ะงานนี้ก็มีช็อตจับไม้จับมือบนเวทีแบบที่เราเห็นกันนี่แหละ
แฟนก็กรี๊ดการ์ดเกลียวกราวกันไปนะคะ
งานนี้พี่ป้องบอกเลยว่าเฮ้ยไม่เขินนะก็ยังมีการพูดคุยกันได้ปกติ
แล้วก็สารภาพว่าก็ยังเป็นห่วงฝ่ายหญิงบ้าง
แต่ว่าห่วงในสถานะของพี่น้องเท่านั้น
ส่วนเรื่องหัวใจของพี่ป้องกับไฮโซสาวเอยธัญวัลนะคะ
ป้องก็รับว่าก็ยังดูใจกันไปเรื่อยไม่ได้เร่งรีบอะไรจ้า
กับน้องที่สนิทรู้จักกันดีคุ้นเคยแล้วก็นัดแนะกันอะไรกันให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เขินสบายสบายเออก็สนิทกันอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแบบว่าโอ้โหไม่รู้จักกันแล้วทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้ สวย สวยขึ้นครับสวยขึ้น เซ็กซี่ขึ้นตอบไม่ถูกครับผมอ๋อชุดเซ็กซี่ครับผม ก็เมาท์มอยตามภาษาครับถามสารทุกข์สุขดิบ
ก็ห่วงตามภาษาน้องกับเพื่อนที่เราห่วงทุกคนแหละครับ
คือก็อยากให้ทุกคนเราก็อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีมีความสุข
อันนี้ใบหูพี่ใช่ไหมคะ ก็หูผมแรก

ก็ที่บอกก็คืออะไรก็ยังคุยกันบ้างอะไรตามภาษานะครับ

เห็นหลายตัวอย่างแล้วบทเรียนว่ารีบแล้วก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้
ถ่ายรูปคู่กันไหมคะ

ไปไหนวันนั้นไปไหน

ก็มีตามภาษาครับการ์ดแล้วก็อะไรนิดหน่อย

ให้ทางมีผลทางใจมากกว่า
โอ๊ยมีผลทางใจมากกว่า
แต่ว่าคราวนี้พี่ป้องดูไม่เขินจริงนะ

ก็คือเหมือนกับว่าพูดความจริงไง ใช่นะคะ
มาดูอีกหนึ่งประเด็นผลรางวัลนาตราชที่เพิ่งผ่านไป
ป้องก็บอกว่าดีใจนะคะที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ
แล้วก็รู้สึกเสียดายนะที่พลาดไปหลายรางวัลอยู่
แต่ก็ไม่ซีเรียสแล้วก็เคารพในการตัดสินของคณะกรรมการค่ะ

ของนักแสดงเพื่อนนักแสดงที่โหวตทุกท่านนะครับ
ก็ต้องยอมรับผลการตัดสินใจเนาะ

ก็คุยแต่นุ่นก็เป็นคนที่รู้จักกัน

ก็แสดงความยินดีกันไปนะคะจริงแหม
รางวัลนาตราชครั้งนี้ก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นเยอะแยะเหมือนกันเนาะ

การตัดสินของคณะกรรมการเนี่ยถือว่าเป็นแบบเด็ดขาดแล้วก็สิ้นสุดแล้วนะคะก็ยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าปีหน้าเนี่ย ละครเรื่องไหนจะมาแรงแซงทางโค้งในเวทีนา